คุณรสลินคุณรัชพรเอาเงินไปฝากเยอะไหม?

โอ้โหฝันเหรอคะ

ท่านไว้ใจพนักงานธนาคาร

เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเงินเขา

เพราะว่ามีคลิปที่ถ่ายพนักงานคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
อมเงิน อมเงินลูกค้า

ไม่ใช่อมแบบนั้นคือเป็นการเปรียบเทียบ
แต่ดูสิ เธอเอาเงินของลูกค้าใส่กระเป๋าตัวเองซะงั้นนะฮะ
นี่ครับคลิปแอบถ่ายความยาว สามสิบสี่ วินาที
เป็นคลิปที่พนักงานด้วยกันแอบถ่ายไว้ได้

พนักงานหญิงคนนี้ใส่ชุดพนักงานสีน้ำเงิน
เดินถือตะก้าใส่เงินเข้ามาในห้องก่อนจะหยิบเงินบางส่วนจากตะก้า
ใส่กระเป๋าตัวเองแล้วก็เปิดประตูเดินออกไปจากห้อง

พนักงานคนนี้ในคลิปทำพฤติกรรมลักษณะนี้มานานหลายปีแล้ว
ส่วนเงินเป็นของลูกค้ารายใหญ่ที่นำมาฝากธนาคารทุกวัน

และด้วยความไว้วางใจ

มาถึงก็จะนำเงินมาวางไว้แล้วก็ให้พนักงานทันที
พนักงานคนนี้ก็ใช้วิธีหยิบใส่กระเป๋าตัวเอง
ขอแบ่งหน่อยนะแบ่งแบบนี้มันไม่ได้ไง

เอาเงินใส่กระเป๋าตัวเอง
คือเข้ามาในห้องนี้หลบมุมหลบมุมกล้อง
เพราะพนักงานสาขานี้จะรู้ดีว่ามุมกล้องมันส่องไปถึงไหนแต่ไม่รอดพ้น
กล้องที่มีคนแอบถ่ายไว้ได้ คือกล้องวงจรปิดคุณรอดพ้นนะ แต่กล้องแอบถ่ายคุณไม่รอดพ้นนะค่ะ อา คือต้องบอกว่า เพื่อนร่วมงานสุดทนนะคะ คือ
คือตามรายงานข่าวบอกว่าจริงแล้วเพื่อนร่วมงาน

ก็พยายามที่จะไปบอกผู้บังคับบัญชาก็คือผู้จัดการสาขา

แต่เหมือนว่าไม่ได้ถูกเอ่อ
คือรายงานไปแล้วเรื่องเงียบเรื่องเงียบไม่มีการลงโทษ
หรือว่าไม่มีการรายงานให้สำนักงานใหญ่ได้รับรู้
พนักงานคนนี้ก็เลยเอาล่ะ ฉันต้องจัดการเธอแล้ว นั่นสิ

กลายเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็นักข่าวเอามาเผยแพร่กันเยอะเลยนะครับ
ล่าสุดธนาคารที่เกิดเหตุ
ก็เปิดเผยแล้วกันเพราะว่าเขาก็ชี้แจงออกมาตรงเหมือนกัน
บอกว่าได้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
จากกรณีมีข่าวนี้พฤติกรรมสอดทุจริตธนาคาร
ใครขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
จากการตรวจสอบโดยกระบวนการปฏิบัติงานของธนาคารโดยละเอียด
พบว่าพนักงานผู้นี้กระทำความผิดจริง
ธนาคารมุ่งหวังให้พนักงานทุกคนปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตว์

ภายใต้มาตรฐานสูงสุดที่พึงปฏิบัติ
โดยจะไม่ประนีประนอมต่อพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรมและจัญญาบันในการทำงาน
นั่นหมายถึงการยุติการจ้างงานไล่ออกนั่นแหละนะฮะ
และดำเนินการตามข้อกำหนดและระเบียบปฏิบัติของธนาคารต่อไป
และธนาคารจะชดใช้ความเสียหายทั้งหมด
กำลังตรวจสอบว่ามีการขโมยเงินไปเท่าไหร่
และทำแบบนี้มากี่ครั้งกี่ปีแล้ว
มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าลูกค้าที่ถูกพนักงานคนนี้เนี่ย
ขโมยเงินแอบยักยอกใส่กระเป๋าไปเนี่ย
จะไปพูดคุยกับผู้บริหารธนาคารเพื่อสรุปเรื่องวงเงินชดใช้ค่าเสียหาย
มันก็ติดปัญหาอยู่ที่ลูกค้าไม่เคยนับเงินมาเลย
เอามาฝากให้พนักงานคนนี้คนเดียวเลยไว้ใจอย่างเดียวเลย
คือบางคนคือใช้บริการธนาคารเป็นประจำกับพนักงานคนนี้เป็นประจำ

จะเห็นว่าบ่อยเวลาไปธนาคารจะมีลูกค้าที่เป็นแบบเชิญทางนี้เลยค่ะ
คือเหมือนกับว่าทำเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่ทีนี้อะไรนะครับ

คือธนาคารเขาบอกว่าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น

ไม่จะบอกว่าก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วก็คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
บางทีเราคิดว่าเราสนิทไว้เนื้อเชื่อใจเขา
ก็ฝากกันเป็นประจำนะเอานะไม่ต้องนับแล้ว

เรารู้หน้าไม่รู้ใจ ไม่เข้าใครออกใคร